ต่อกันที่เรื่องราวของครอบครัวของคุณแม่แม่ลูกกันบ้างดีกว่าค่ะ
แต่ว่าเรื่องนี้เนี่ยอาจจะทำให้เราตกใจกันสักหน่อยนะคะ
เพราะว่าล่าสุดคุณป๋อค่ะเขาก็มาอัปเดตนะคะอาการของคุณเอ๋พรทิพย์ค่ะ
ว่ามีอาการเลือดออกนะคะอะไรกันอยู่มีอาการเลือดออกนะคะ
และทีนี้คุณป๋อว่าตอนนี้หายห่วงนะจ๊ะไม่ เป็นอะไรแล้วค่ะ อา
ก่อนหน้านี้ทำเอาแฟนตกอกตกใจไม่น้อย
เมื่อเอพรทิพย์ภรรยาของนักแสดงหนุ่มปอณัฐวุฒิ
ตั้งคันทายาทคนที่สองต้องเข้าโรงพยาบาลด่วน
ล่าสุดผู้เป็นสามีเผยถึงสาเหตุว่าเป็นเพราะภรรยาเลือดออกแบบไร้สาเหตุ
ขณะนี้อาการดีขึ้นและกลับมาพักฟื้นที่บ้านแล้ว
นี้ต้องให้เอ๋งดกิจกรรมทุกอย่างและต้องนิ่งให้มากที่สุดจนถึงวันคลอด
ซึ่งลูกในท้องนักแสดงสาวเริ่มโตขึ้นมากและแข็งแรงดี
โดยคุณพ่อคนเก่งก็รู้สึกเป็นห่วงอย่างมากไม่อยากให้คลอดก่อนกำหนด
เนื่องจากเห็นว่าเด็กควรอยู่ในครรภ์ให้ครบกำหนดเพื่อให้ร่างกายสมบูรณ์ที่สุดค่ะ พี่เอ๋เขาเลือดออก ตกใจแบบตอนอัดรายการอยู่อะไรเงี้ยแต่ก็โอเคอาการปลอดภัยแล้วครับตอนนี้ก็คือคุณหมอก็มีอาการ ตรวจแล้วก็เหมือนกับกลัวว่าจะมีอาการคลอดก่อนกำหนด หาสาเหตุไม่ได้ หาสาเหตุไม่ได้แล้วก็ไม่รู้
มันเกิดเพราะอะไรเพราะว่าจากการตรวจเนี่ยเอเขาดีมาตลอดไงเหมือนบีบวกมาตลอดอะก็ไม่ได้ไม่น่าจะมีอาการทุกอย่างน่าจะเป็นแบบตรงตามกำหนดคือกำหนดเนี่ยสิบสี่เมษาครับตอนบ่ายโมง
ตอนนี้ก็ออกจากโรงพยาบาลแล้วนะครับ
เอ๋นี่ห้ามขยับอีกเลยคือต้องนั่งรถเข็นอย่างเดียว
เอ๋เนี่ยไปไหนไม่ได้แล้วกิจกรรมทั้งหมด
หยุด นอน กิน หยุด

แล้วก็ขอบคุณทุกท่านด้วยนะครับที่เป็นกำลังใจเพราะว่าคือตอนนี้ถ้าน้องจะออกมาก็โอเค
เพราะว่าน้ำหนักเนี่ยเยอะกว่าภูอีก ภูนี่ว่าเยอะแล้วนะครับ แต่ว่าคนเนี้ยตัวใหญ่กว่าภูอีก
โอ้โหกิจกรรมตอนนี้ของคุณเอ๋มีแค่กินนอนนั่งอย่างเดียวอยู่นิ่งทุกอย่าง
เดี๋ยวพี่ป๋อจัดให้ต้องดูแลเป็นอย่างดีนะคะเพราะว่าอีกไม่นานทายาทคนที่สองก็จะลืมตาดูโลกแล้วในเดือนเมษายนนี้นะ